คุณผู้ชมฮะที่เชียงใหม่นักศึกษาสาวเขาหวาดภาวะกันแล้วนะครับ
เพราะว่ามีโจรแอบย่องไปขโมยชุดชั้นในกางเกงใน

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องพัก
แล้วก็โอ้โหชุดชั้นในกางเกงในเต็มไปหมดเลย

เขายอมรับสารภาพนะฮะบอกว่าเอามาใช้สูดดม
เพื่อสำเร็จความไคร้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นภาพว่าคนร้ายมากันแบบช่วงโอ้โหกลางวันแสกกันนะคุณนะ

ทราบชื่อภายหลังของคนร้ายคนนี้ก็คือ
อิทธิพลศรีฟั่นอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวตำบลเวียง

ได้มาก่อเหตุขโมยกระเป๋าเดินทาง
ซึ่งข้างในมีทรัพย์สินหลายอย่างแล้วก็มีชุดชั้นในนะครับ
รวมมูลค่าประมาณ ห้าพัน บาททรัพย์สินในกระเป๋าเดินทางนี้นะฮะ
ซึ่งเป็นกระเป๋าเดินทางของหญิงสาวรายหนึ่ง
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
ออกจากหอพักจุดเกิดเหตุในย่านถนนคันคลองชมประธาน
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หลบหนีออกไปนะครับ
หลังเกิดเหตุหญิงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของกระเป๋าและเป็นผู้เสียหาย
เข้าแจ้งความให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนที่หอพักดังกล่าวนี้นะครับ
ก่อนที่ชุดสืบสวนจะแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
แล้วก็ตามรวบตัวผู้ก่อเหตุได้คาห้องพักในย่านช้างเผือก
สิ่งที่ทำให้ตำรวจตกออกตกใจอย่างมากคือเข้าไปในห้องนะคุณ
โอ้โหสิ่งที่เห็นเยอะที่สุดในห้องเนี่ยก็คือยกทรงกางเกงใน
เป็นกองเลยนะจริงไม่ได้ใส่ห่อใส่อะไรไว้เรียบร้อยแบบนี้นะกองไว้ฮะ
แต่พอตำรวจไปยึดเนี่ยก็ต้องเก็บใส่ถุงใส่ห่อนะครับ

เต็มไปหมดเลยนะฮะนับไม่หวาดไม่ไหวแหละ
ตำรวจก็ประเมินด้วยสายตาไปก่อนเป็นร้อยตัวแหละครับ
นายอิทธิพลผู้ก่อเหตุสาภาพว่าก่อเหตุขโมยทรัพย์สินของผู้หญิงจริง
ส่วนของกลางชุดชั้นในของหญิงสาวที่เขาเอามาเก็บสะสมจำนวนมาก
แล้วก็ตำรวจเนี่ยค้นเจอในห้องเนี่ย
เขาก็ยอมรับเขาไปขโมยตามเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
และตามหอพักที่หญิงสาวนำมาตากไว้
เขาจะไปจดจ้องตามร้านที่ซักผ้านะคุณนะตาม
ตู้ตามเครื่องเนี่ยแล้วก็ตู้ไหนซักเสร็จแล้วลองเปิดดู
ถ้ามีชุดชั้นในกางเกงในเอามาหมดเลย
หรือว่าที่แขวนไว้เขาก็ไปเด็ด

ชุดเสื้อผ้าปกติ ไปสอยไปเอามาหมดเลย
เฉพาะชุดชั้นในกางเกงในนะครับ
แล้วก็ก่อเหตุมานานสองปีแล้วคุณ
ก่อนหน้านี้อาศัยอยู่ห้องพักแถวย่านราชพัฒน์เชียงใหม่
แล้วก็ย้ายมาอยู่ย่านช้างเผือก
คุณคิดดูสมัยที่อยู่ย่านราชพัฒน์เชียงใหม่
ก็คงไปก่อเหตุเอาชุดชั้นในของนักศึกษาสาว
ตามหอพักแถวนั้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ
เขาบอกขโมยมาเพื่อจะเก็บสะสมไว้
ตอนแรกเขาบอกแบบนี้แค่อยากจะสะสม
ไม่ได้เอามาสูดดมสำเร็จความไคร้แต่อย่างใด
เพียงแค่ชื่นชอบชุดชั้นในผู้หญิงก็เท่านั้นเอง
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องเค้นถามไปเรื่อยจนเจ้าตัวยอมรับสาภาพ
บอกว่าเขาเอาชุดชั้นในเหล่านี้มาสูดดมด้วยสำเร็จความไคร้
อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมความชอบส่วนตัวของเขา
ก็ต้องมีการส่งไปบำบัดรักษาอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เขาบอกเขาจะตระเวนไปตามจุดที่มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
ใต้หอพักนั่นคือจุดสำคัญที่เขาเล็งเป็นเป้าหมายไว้เลยนะครับ

ลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ส่วนข้อหาอื่นนะครับจะสืบสวนขยายผลกันต่อไป

ตำรวจได้ฝากประชาสัมพันธ์หญิงสาวที่ถูกขโมยชุดชั้นใน
ให้สามารถติดต่อดูของกลางได้

เขามาดูของกลางและชี้ว่าเป็นของกลางของตนเอง
เท่ากับท่านเป็นเจ้าทุกข์เป็นผู้เสียหาย
ถ้าท่านแจ้งความแล้วผู้ชายคนนี้จะถูกดำเนินคดี
กลายเป็นผู้ต้องหาซึ่งมีผลต่อรูปคดี
แล้วมันจะมีข้อหาอื่นตามมาอีก

ทางตำรวจภูทรช้างเผือกเมืองเชียงใหม่

แต่เป็นคุณล่ะหายไปตัวสองตัวคุณ

แต่อย่างนี้แบบนี้แหละไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนี่ย ใช่ไงมันกลายเป็นแบบให้โจรย่ามใจไงฮะ